สระบุรีนะคะตำรวจได้ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายขโมยรถบรรทุกนะคะ
รถบรรทุกคันนี้บรรทุกไก่อยู่นะคะซึ่งรถบรรทุกคันนี้พยายามที่จะเรียกให้จอดแล้ว
ตามไปทันก็แล้วเขาก็ไม่ยอมจอดแถมพุ่งชนรถตำรวจเสียหายไปอีกสองคันค่ะ
ขโมยรถหนีขับรถไก่มาชนรถอยู่ทางหลวงนะครับ
วหนึ่งเรียกวสองฮะขับรถไก่มาชนรถทางหลวงครับ อ่า
แล้วก็เข้าจับกลุ่มตัวได้ดึงลงมาจากรถนะคะ
แล้วก็เข้าควบคุมตัวคนร้ายที่ขโมยรถบรรทุกไก่ขับไปชนรถตำรวจทางหลวงอีกต่างหากนะคะ
จุดที่เกิดเหตุก็คือหน่วยบริการประชาชนแก่งคอยผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมตัวเนี่ยแหละ
ที่หันหลังเนี่ยนะคะก็คือนายสุนทรพรหมวงศ์เป็นคนที่ขโมยรถบรรทุกไก่ของนายธนวัฒน์พลชิดมา
ดาบตำรวจสมศักดิ์ปั้นโฉมผู้ประคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวงสอง
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองกับจ่าสิบตำรวจธนพลวสุกุลธรเดชา
ได้รับแจ้งจากตำรวจสพแก่งคอยบอกว่ามีคนร้ายขโมยรถบรรทุก
หลบหนีไปตามเส้นทางถนนมิตรภาพ ระหว่างทางรถบรรทุกก็ได้ขับเฉี่ยวชนรถชาวบ้านไปด้วย สาม คัน
พอรับแจ้งเหตุแบบนี้ตำรวจสองนายนำรถออกไปไล่ล่าติดตามเลยนะคะ
แล้วก็ไปเจอไปทันที่บริเวณจุดเกิดเหตุก็คือถนนมิตรภาพหลักกิโลเมตรที่สิบหกของหมู่ที่เจ็ด
ตำบลบ้านป่าอำเภอแก่งคอยตำรวจก็จอดรถค่ะพยายามเรียกให้คนขับนั้นหยุดรถนะคะ
แต่คนร้ายไม่หยุดค่ะกลับเร่งเครื่องหลบหนีแล้วก็ไปพุ่งชนรถตำรวจจนได้รับความเสียหายนะคะ
ซึ่งตำรวจเองทั้งสองนายที่เดินทางขับรถไปติดตามไล่ล่าแล้วก็ไปทันที่จุดนี้
ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะคะตำรวจรายแรกนี่ก็คือได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทก
ก็คือบาดเจ็บที่ซี่โครงด้านซี่โครงด้านขวา ส่วนจ่าสิบตำรวจธนพลได้รับบาดเจ็บที่แขนซ้าย
คนร้ายไม่รอดนะคะถูกติดตามจับกลุ่มตัวและควบคุมตัวได้ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ส่งดำเนินคดีต่อไปค่ะ